เตือนเลยคนที่ชอบโก๊งตั้งวงดื่มสังสรรค์แล้วย่างอะไรไปด้วย

ระหว่างนั้นย่างอยู่หลับไปคุณผู้ชมฮะ
ตื่นมาอีกทีไฟไหม้ขาสองข้างเลยนะ
ขาจริงขาหนึ่งขาเทียมขาหนึ่ง
อ้าวเหรอเออโอ้กำลังจะถามว่าทำไมทำไมดูแกไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เลย
ขาซ้ายแกเทียมขาขวาเนี่ยขาจริง

คือลุงประพิษเจริญรำอายุห้าสิบแปดปีส่งโรงพยาบาลเลย
ไฟคลอกขาสองข้าง คือไหม้ตั้งแต่ช่วงเท้าไปจนถึงใต้หัวเข่าเลยนะ ค่ะ โอ้โฮ
ขาเทียมญาติถอดมาก่อนถอดมาเอาให้ดู

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้เห็นว่าขาเทียมเวลามันไหม้นี่เป็น
แต่อันนี้ขาจริงก่อน ขาขวาอันนี้โอ้โห ค่ะ
เสี่ยงติดเชื้อมากคุณผู้ชมฮะ เหตุเกิดเช้าเมื่อวานนี้ครับจันทร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนี่ ครับ

คือบ้านของลุงประพิษแกเป็นกระท่อมนะกลางนาอยู่ตำบลวังเหนือจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นี่ลุงประพิษแกก็เอาผ้าห่มมาคลุมขาทั้งสองข้างไว้
แล้วก็ต้องให้ทุกคนช่วยกันถอดขาซ้ายออกไอ้ขาเทียม
แล้วก็ทำแผลที่ขาขวา ผิวหนังมันหลุดลอกแล้วไอ้ตรงขาจริงเนี่ย
แล้วก็นำตัว นำตัวลุงประพิษส่งโรงพยาบาล
ลุงประพิษเล่าให้ฟังว่าเย็นวันอาทิตย์ครับสิบกันยายน
มีเพื่อนสองคนนะที่ชวนออกไปหาปลา ได้ปลามาแล้วก็ไปซื้อเหล้าขาวมาด้วยสองขวด
ได้ปลามาก็ก่อไฟย่างเลยกินแก้มเหล้าอร่อยเลย
เมาหลับไปตอนตีหนึ่งครับ เมาหลับไปตั้งแต่ตีหนึ่ง
รุ่งเช้าถึงได้รู้ตัวว่าขาทั้งสองข้างเนี่ยวางอยู่บนกองไฟ
แล้วนึกภาพนะพี่น้ำแข็งคือไหม้จนกองไฟมอดไปหมดแล้วอะ
แล้วมันไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรอย่างนี้เลยเหรอ?
เจ็บนี่เพิ่งจะมาเริ่มเจ็บนี่แหละ เมาด้วยไง คงเมาด้วย
แล้วก็หลับด้วย ถึงได้พบว่าโอ้โหขาจริงก็ไหม้ขาเทียมก็ไหม้ ครับ
ปลุกเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนตื่นตื่นตื่นโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วยเลยครับ
ปลา ใส่ครับไปใส่เบ็ด สองขวดใหญ่ สามคน สาม หาปลา กินกี่ขวดอะ สองขวดใหญ่ กี่คนนะ
แล้วตานอนตรงไหน นอนจุดไฟตรงนั้นเลย กองไฟ

โอ้ลุงประพิษแกไม่รู้สึกเลยนะตอนที่โดนไหม้ไปเนี่ย
น่าห่วงคือขาซ้ายเดิมก็ท่านพิการอยู่แล้ว
ขาขวาทีนี้ก็จะใช้ลำบากด้วยคุณผู้ชมไม่รู้จะติดเชื้อหรือเปล่า
เพราะว่าน้องสาวของลุงประพิษเล่าให้ฟังว่า
พี่ประพิษเนี่ยแกเคยประสบอุบัติเหตุโดนเครื่องสีข้าวบด
เมื่อสามสิบปีก่อนขาซ้ายเลยโดนตัดทิ้งไปครับ

แล้วปกติพี่ชายไม่ค่อยออกไปไหนนะ
ครั้งนี้น้องสาวโทษใครรู้ไหม
โทษเพื่อนพี่ประพิษแกนี่แหละที่ชวนไป

เบื้องต้นครับทางโรงพยาบาลบ้านด่านเนี่ย
ส่งตัวลุงประพิษไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ

แล้วจะได้เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ขอให้ขาขวาที่เหลืออยู่ไม่เป็นอะไรมากนะครับ